สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา
ตั้งแต่วันนี้ไปกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศให้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
ปัจจัยที่ทำให้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะพัดพาเอาความชื้นมาเป็นฝนตลอดฤดูกาล
และฤดูฝนของไทยจะไปสิ้นสุดที่ประมาณช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
วันแรกของฤดูฝนค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่ฝนไปกองอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
และจุดนี้ต้องระมัดระวังคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
หลังจากที่มีฝนตกลงมาค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิทั่วไทยลดลง
แต่ว่าบางพื้นที่ในภาคเหนือและภาคอีสานอุณหภูมิอาจจะสูงได้ถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วเป็นร้อยละยี่สิบของพื้นที่
และพรุ่งนี้ฝนจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว
ช่วงต้นฤดูกาลแบบนี้อากาศค่อนข้างแปรปรวนระมัดระวังลมและฟ้าผ่าด้วยนะคะ